เรื่องราวจริงคือนำเสนอไปบ้างแล้วล่ะค่ะ
กับพี่หนุ่มกัญชัยออกมาโต้ตอบกับคุณฟ้า

นาตาลีเกโบว่าหรือเปล่าไม่ใช่ ค่ะดิฉัน

ครูปรีชาค่ะคืออย่างนี้
จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะก็
มันมีข่าวเกิดขึ้นแล้วจะไปสัมภาษณ์พี่หนุ่มกัญชัย

แล้วพี่หนุ่มถ้าใครได้ดูเมื่อวานไอตลอด

นางคันคอหรือนางอยาก เล่า อะไร เหมือนจะไม่ได้ ให้ สัมภาษณ์
เออเพราะว่าเรื่องราวมันก็ค่อนข้างจะ

คือประมาณว่ามันมีแชทไลน์หลุดออกมา
มีคลิปเสียงออกมาใช่ไหมคะ
แนวนี้เขาถนัดเรื่องคลิปหลุดออกมาอยู่แล้วนะครับ
มีการพูดว่าพี่หนุ่มไปขายขนมจีบเขา
กรกติกถูกไหม คนคอมเมนต์มาสนั่นลั่นเมืองเลยค่ะ

ให้สัมภาษณ์กับเรานะคะต้องบอกว่าที่เดียวเลย
ไปฟังดีกว่า ใช่ไปดูเลยค่ะ
การที่เราจะพูดอะไรกับเพื่อนฝูงก็ตามแต่เนี่ย
บางครั้งพูดในสิ่งที่เป็นความเป็นจริงกันเนี่ย
พอมันหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้แบบมีส่วนอื่นเสียหายด้วย
อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยถามว่าผมเสียไหมผมก็

ถ้าวันนี้ผมไม่ได้มีลูกไม่ได้มีครอบครัวก็อาจจะเฉย
ต้องถามกลับมาถามว่าที่พูดออกไปแบบนั้นกัน

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่จะนำมาปล่อยต้องการอะไร
ต้องการความสะใจหรือต้องการแบบทำลายอีกฝั่งนึง
หลายคนบอกว่าไม่ไม่แก้ตัวไม่แก้เลย
จำเป็นนะครับเพราะผมเชื่อว่าสังคมรู้ประเทศรู้
คนในประเทศรู้ว่ามันไม่ใช่
ค่ะดิฉันชอบคำว่าสังคมโลกรู้นะคะคนทั้งประเทศรู้
ก็ว่าตามนั้นแหละแต่เอาจริงพี่หนุ่มคงไม่มีเวลาไปจีบหรอกค่ะ
เพราะว่างานแกก็เยอะอยู่นะคะแล้วก็น้องมายูน่าเอ็นดูเชียวนะคะ
ก็ขอให้เรื่องราวมันผ่านไปแล้วกัน
ก็เกาะเกอะกระแสก็ว่ากันไปนะคะพี่
บางทีถ้าเกิดว่าเราจะพูดคุยเล่นมโนกับเพื่อน
ว่าคนนี้ก็มาจีบเราดาราคนนี้เป็นแฟนเราอะไรอย่างนี้
ยังพอเข้าใจได้ว่าคุยเล่นแต่ถ้าเกิดว่ามันมีหลุดออกมาแบบนี้

คุณจะรับผิดชอบกับความรู้สึกกับครอบครัวเขายังไงบ้าง
อันนี้ตรงนี้ต้องระวังกันไว้ด้วยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งดิฉันชอบตรงที่พี่หนุ่มเคยบอกเอาไว้ใน

หนุ่มบอกเอาไว้ว่าถ้าเรื่องอะไรแบบนี้เขาไม่ให้ราคา